ท่านผู้ชมครับ หมอปลามือปราบสัมภเวสีนี่หายหน้าไปพักหนึ่งแล้วนะ
ตั้งแต่เกิดกรณีบุกไปที่สำนักสงฆ์ของหลวงปู่แสงท่านใช่ค่ะ
แล้วถูกวิพากษ์วิจารณ์ต่างมากมายก็ทำพิธีกราบขอเข้ามาหลวงปู่แสงท่านไปเรียบร้อย
หมอปลาบอกว่าเดี๋ยวคงจะต้องหยุดสักพักหนึ่งก่อน ล่าสุดวันนี้ปรากฏภาพนี้นะครับ
หมอปลาไปกราบนามัศกาลหลวงพี่น้ำฝน สูตรดำนี่ที่มีหนวดนี่คือคุณกันจอมพลัง
วันนั้นก็ไปที่สำนักสงฆ์หลวงปู่แสงท่านด้วย คุณกันจอมพลังนี่เขาเป็นทีมงานของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า หลวงพี่น้ำฝนนะฮะพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์เจ้าวาดวัดไผ่ล้อมที่นครปฐม นี่ฮะหมอปลาช่วยด้วย ใช่ค่ะ
นี่เพจของหมอปลาลงภาพนี้เอาไว้แล้วมีข้อความบอกหน้าที่พุทธบริษัทสี่ต้องปกป้องศาสนาต่อไปมือปราบ
อรัชชีเข้าตามตรอกออกตามประตู น้อมรับคำสอนของหลวงพี่น้ำฝน สาธุ คือหมอปลา
เนี่ย เขาบอกว่าเดี๋ยวสักต้นเดือนหน้าเนี่ยเขาจะกลับมาเดินหน้าในการที่จะทำ
เรื่องของการปราบพระที่นอกรีดนอกรอยอะไรต่ออะไรอย่างนี้แหละก็เลยไม่รู้เขาจะใช้วิธี
แบบไหนอะไรยังไงนะแต่วันนี้เห็นภาพเนี้ยปรากฏภาพนี้ขึ้นมาขณะเดียวกันเนี่ย
คุณกันจอมพลังเขาก็เข้าไปคอมเมนต์ บอกว่าหลังจากนี้หลวงพี่น้ำฝนจะเข้ามา
ช่วยเหลือดูแลการทำงานต่างๆของพี่หมอปลาให้มีความถูกต้อง และสนับสนุนให้มี
ประสิทธิภาพมากขึ้น โดยเราเน้นการทำงานไม่ให้เกิดผลเสียกับพระพุทธศาสนาครับ
ซึ่งหลวงพี่น้ำฝนมีหน้าที่โดยตรง เป็นอะไรที่ดีมากๆครับยิ่งรวมกันยิ่งแข็งแกร่ง
ประมาณอย่างนี้ วันนี้เราก็เลยไปที่วัดไผ่ล้อมหน่อย เพราะหลายคนเนี่ยก็ถามว่าเอ๊ะตกลงหลวงพี่น้ำฝน มันยังไงกันครับหลวงพี่นี่ฮะ
หลวงพี่น้ำฝนบอกกับเราว่าแบบนี้นะครับ คือบางคนเนี่ยโอ้โหทางโลกโซเชียลเห็นภาพนี้ บางคนก็ไปบอกหลวงพี่น้ำฝนท่านหิวแสงหรือเปล่า
แล้วอะไรยังไงจะไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับหมอปลา หลวงพี่น้ำฝนบอกว่าเลอะเทอะนะที่หาว่าหิวแสงเนี่ยแล้วหมอปลาเนี่ยเขาทำสิ่งที่ดีถูกต้องเข้าตามตรอกออกตามประตู ค่ะ
อย่าพยายามมาโยงเป็นเรื่องเป็นราวอะไรเลย หลวงพี่น้ำฝนกับหมอปลาไม่เคยรู้จักกันมาก่อนที่มาเจอกันเนี่ยคุยกันแค่ชั่วโมงเดียว เป็นประเด็นเรื่องการทำงานจะมาช่วยกันขจัดพระอลัชชีมารศาสนาหลังจากนี้หมอปลาเขาจะมาทำเหมือนเดิม แต่จะให้ทำให้ถูกต้องตามขั้นตอน ที่หาว่าหลวงพี่หิวแสงเนี่ยไม่มีหรอกหลวงพี่เป็น
พระไม่สนใจหรอกแสงเสริงอะไรอะลองฟังหลวงพี่หน่อยนะฮะ เลอะเทอะครับไอ้คำว่าจับมือเนี่ย คือสิ่งที่สำคัญที่สุด หมอปลาก็ทำสิ่งที่ดีก็อย่างที่อาตมาก็ได้ชี้แนะตั้งแต่ต้นตั้งแต่ทีแรกแล้วว่า เข้าตามตรอกออกตามประตู
เพราะฉะนั้นสิ่งตรงนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด อย่าไปโยงประเด็นว่า อ้าวไปไปมาเกิดมาจับมือกันคือว่าที่สำคัญที่สุดเอาความถูกต้องครับ
ชีวิตได้นะสิ่งที่สำคัญที่สุดแต่อย่างเฉกเช่น เอาไปตีประเด็นกันต่างๆ
นาเนี่ยก็เรื่องของโยมครับแล้วแต่นานาจิตตังถ้าโยมคิดว่าโยมทำถูกก็ทำไปครับ
นรกก็จะกินกระบาลจากคนที่คิดชั่วคิดเลวสืบต่อไปนั่นเอง อ้าวหลวงพี่น้ำฝนท่านบอกมาแบบนี้นะฮะ ค่ะ
ท่านผู้ชมจำได้ไหมครับวันนั้นที่หมอปลากับทีมงานเขาทำพิธีกราบขอเข้ามาหลวงปู่แสง
ที่บ้านพักหมอปลาที่เพชรบุรี คนที่ไปช่วยทำพิธีให้เนี่ย คืออดีตพระมหาภัยวันนะฮะ
นายไพรวันวรรณบุตร มีภาพวันนั้นไหมที่ไปกราบทำพิธีกราบขอเข้ามาหลวงปู่แสงนะครับ
อันนี้เป็นตอนที่แถลงข่าวนะฮะ แต่ว่าอดีตพระมหาภัยวันเนี่ยวันนั้นเนี่ย
ไปช่วยทำพิธีในการกราบขอเข้ามา ต่อหน้ารูปหลวงปู่แสงให้ คือพอปรากฏภาพของหมอปลากับหลวงพี่น้ำฝนในวันนี้เนี่ย
คือก็ไม่แน่ใจว่า อดีตพระมหาภัยวันหรือว่านายไพรวันวรรณบุตรเนี่ย
เดี๋ยวดูข้อความของนายไพรวันวรรณบุตรหน่อยนะฮะ หลังจากรู้ข่าวว่าหมอปลาเนี่ย
ไปกราบนามัศกาลหลวงพี่น้ำฝนจะร่วมกันในการทำงานอะไรประมาณอย่างนั้น
นี่ ไพรวันวรรณบุตรบอกว่าจบ แล้วทีหลังไม่ต้องเสนอไปจัดการพระวัดไหนอีกนะหมอปลา
ไม่ต้องพูดเรื่องศัยศาสตร์เรื่องความงมงายเรื่องพระอรัชชีเรื่องพุทธไม่พุทธอะไร
อุดมกงอุดมการถูกราดลงโถส้วมไปหมดแล้วเสียความรู้สึกมากนะ
หมดความนับถือไปเลยนี่บอกจากหัวใจ ถ้ารู้แบบนี้ วันนั้นฉันไม่ขับรถไปบ้านแกให้เสียเวลา
บอกตรง คงหมายถึงวันที่ไปทำพิธีกราบขอ เข้ามาหลวงปู่ แสงให้ ค่ะ ใช่ ใช่
แต่ตรงนี้เราไม่แน่ใจว่าว่าไพรวันวรรณบุตรกับ
กับความรู้สึกตรงหลวงพี่น้ำฝนหรือว่าหมอปลาหรืออะไรยังไง
อีกข้อความหนึ่งนะครับ บอกว่าเมื่อคุณเอามาเฟียมาเป็นพวกสุด
ท้ายคุณก็จะกลายเป็นมาเฟีย เมื่อคุณก้มหัวให้คนเลวสุดท้าย
คุณจะกลายเป็นลูกน้องของคนพวกนั้น คนซื่อต้องมือสะอาดต้อง
บูชาความจริงไม่ใช่ซูฮกต่ออำนาจ คนซื่อคือคนที่ทำเพื่อ
ประโยชน์ของสังคมไม่ใช่คนที่ห่วงคอนเทนต์หรือหน้าตาตัวเอง

วันนั้นที่เขาบอกว่าเขาไปที่บ้านที่เพชรชบุรีนะฮะ ที่เขาไปทำ
พิธีกราบขอเข้ามานี่ฮะนี่เห็นไหมนี่ อดีตพระมหาภัยวันเข้ามา
ช่วยทำพิธีตรงนี้ให้ จะได้ถูกต้องตามขั้นตอน นี่วันนี้โพสต์บอก ค่ะ
วันนั้นฉันถ้ารู้แบบนี้วันนั้นฉันไม่ขับรถไปบ้านแกให้เสียเวลา
บอกตรง เราก็พยายามจะสอบถามไปยังหมอปลานะ ค่ะ ว่า คืออะไรหมายความว่ายังไงเนี่ย แต่
หมอปลาก็บอกว่ายังยังไม่ขอให้สัมภาษณ์ หมอปลาเขาบอกกับผม
ว่าเดี๋ยวต้นเดือนหน้าเขาจะเริ่มกลับมาทำทำหน้าที่อะไรลักษณะ
แบบนี้เหมือนกับที่เคยทำแต่จะไปใช้วิธีแบบไหนอะไรยังไง
เพื่อไม่ให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าให้เหมาะสมก็รอดูกันอีกทีก็แล้วกัน นะคะ